เรื่องนี้บ้างค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่กรุงเทพนี่แหละ
โอ้โหมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเขาบอกว่าเขางงเลย

ลงมาแล้วมาต่อยคนขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่า

ไม่ได้ชนใครมาจริงแล้วก็ไม่ได้หนีด้วย

ตอนต่อยใช่ไหม ได้ มึงถ่ายติดตอนต่อยใช่ป่ะ

ไปขอกล้อง ไปขอกล้องแล้วเมื่อกี้คุณจะขับชนฉันด้วย

เปิดมาเปิดมา เปิดมาเปิดมาค่ะ
เอาเปิดค่ะ เปิด
ชนค่ะเมื่อกี้ชนหนูเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จอดปุ๊บหนูจอดรถหนูบอก

รออยู่นี่แหละจอดจอด

จะหนีเหรอ

โอ้โห โอ้นี่เป็นการถกเถียงกันนะฮะ

เถียงกันแบบนี้นี่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะคุณผู้ชม

เลี้ยวออกมาจากซอยตรงพัฒนาการยี่สิบแถวสวนหลวงเนี่ยนะคะ
อยู่เนี่ยรถเก๋งมาปาดหน้า
ฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็เลยอะขี่แซงมาแล้วก็หันไปมองรถเก๋งหน่อยนึง
หลังจากนั้นก็ขี่รถมาจะจอดแวะซื้อข้าว
ปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้พุ่งเข้ามาจะชนเลยค่ะ
จนแฟนเขาที่ซ้อนอยู่บนมอเตอร์ไซค์กระโดดลงจากรถ
แล้วผู้ชายคนขับรถเก๋งเนี่ยลงมาไม่ได้พูดอะไรเลย
ต่อยคนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งตอนนั้นเขาถ่ายคลิปไว้ไม่ทัน
ทีนี้ก็ทะเลาะกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ฝ่ายรถเก๋งเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกขับรถเฉียวมอเตอร์ไซค์เฉียวนะ
มอเตอร์ไซค์ยืนยันสายหัวอย่าเลยเปล่าผมไม่ได้เฉียวแน่
เพราะถ้าเกิดผมเฉียวผมชนเนี่ยผมเป็นรถเล็กมอเตอร์ไซค์
ผมต้องรู้ดิพี่แล้วผมต้องรถล้มไหม
ก็เลยบอกว่าอะรถพี่มีคลิปใช่ไหมเอามีกล้องหน้ารถใช่ไหม
เอามาเปิดดูเลยฝั่งรถเก๋งบอกว่าไม่ไม่มีกล้อง
อะทีนี้คิดว่าเรื่องจะรอคิดว่าทั้งสองฝ่ายจะรอให้ตำรวจมานะ
แต่เปล่าเลยค่ะเพราะว่าฝ่ายรถเก๋งเนี่ยตอนแรกเขาท้าให้ไปโรงพัก
แต่จู่รถเก๋งขับหนีไปเลย
ฝ่ายมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องไปแจ้งความไว้ที่สอนอคลองตันนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องให้ชาวบ้านเนี่ย
ชาวบ้านเขาเป็นพยานนั่นแหละแล้วก็รอให้ตำรวจเนี่ย
ตามทางรถเก๋งมาแล้วเดี๋ยวต้องมาคุยกันซิ
หลังจากนั้นคงจะต้องดำเนินคดีเพราะว่าทางฝั่งมอเตอร์ไซค
เขาบอกว่าฝั่งรถเก๋งทำร้ายร่างกายนะ